อีกหนึ่งที่ที่อยากจะแนะนำอันนี้ไปเป็นคู่รักเป็นครอบครัวเป็นแก๊งเพื่อนก็ได้
โดยเฉพาะใครที่เป็นสายชิลสายคาเฟ่
อยากจะแนะนำให้ไปร้านกาแฟที่นี่คุณผู้ชมค่ะ
เขาเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของคนรักคาเฟ่เลยค่ะ
ไปกันที่ร้านบ้านต้นไม้ค่ะ
แค่ชื่อก็เก๋ไก่แล้วนะ
ร้านบ้านต้นไม้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี
ที่บอกว่าเป็นสวรรค์ของคนรักคาเฟ่เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าบรรยากาศของร้านค่ะคุณ

บรรยากาศของร้านไม่ธรรมดาจริงนะคะ
แล้วก็มีต้นไม้เขียวขจีแน่นแล้วนะ

และก็มีเสียงน้ำไหล
กลมกลืนกับธรรมชาติสุดนะคุณ
ถึงแม้ว่าร้านจะติดถนน
แต่คุณเข้ามาในร้านเนี่ยคุณจะได้เหมือนแบบอีกบรรยากาศหนึ่งเลย
แล้วเขาทำต้นมงต้นไม้แล้วเขาทำบ้านต้นไม้ที่มันสูงขึ้นไปแบบนี้
เห็นวิวติดกับธรรมชาติ
ถูกต้องผ่อนคลายกันไปเลยเนี่ยคุณ

เห็นไหมมันสวยมากเลย
ใช่เหมือนเราไปเที่ยวแบบอุทยานหรือสวนป่าเลยเนอะ

คุณแต่ว่าอยู่ติดถนนเนี่ยรถผ่านไปผ่านมาแบบนี้
ไฮไลท์ของร้านเนี่ยก็คือตัวอาคารไม้ที่คุณผู้ชมเห็นไปนั่นแหละค่ะ
มีทางเดินเชื่อมไปเนี่ยหลายต่อหลายจุดนะคะ
ไปถ่ายรูปก็ได้นะจิบกาแฟไปเดินถ่ายรูปเซลฟี่กันไปก็ได้

พื้นที่ด้านล่างในร้านแบบนี้ก็สวยงามไม่แพ้กัน
มีมุมให้นั่งแบบเป็นส่วนตัวเป็นครอบครัวแบบนี้
หรือจะนั่งชิวนอนชิวบนเปรย์ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ร้านนี้นะบอกเลยว่าจะนั่งชิวนั่งทำงานนานแค่ไหนก็ได้
ดู นี่ชิวมากนะฮะ นั่งชิวไง
บอกแล้วว่าสายชิวนี่ต้องชอบมากแน่เลย
นั่งนานแค่ไหนก็ได้ทำงานไปด้วยก็ได้เจ้าของร้านไม่ว่า
เพราะว่าอยากให้ลูกค้าดื่มดำกับบรรยากาศที่มันสวยงาม
กับธรรมชาติแบบเต็มอิ่มบรรยากาศดีแบบนี้แล้ว
อาหารเครื่องดื่มเขาก็อร่อยนะคะ ครับ
เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่สุดเจ๋งที่ไม่ควรพลาดเลย

พร้อมอาหารอร่อยบรรยากาศชิว
มีต้นไม้สายน้ำเยอะแยะแบบนี้
ไปกันได้ร้านบ้านต้นไม้ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะ
กระบีเหมาะมากที่จะไปบอกรักไปเที่ยวทะลงทะเล
แล้วที่นี่อ่าวนางก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว
ถูกต้องและอาหารเขาเนี่ยคุณดูโอ้โห
ไม่ต้องบอกรักอย่างเดียวนะไปบอกว่าหิว
ไปบอกว่าหิวไง หิวแล้วก็ได้กิน ใช่
เขาบอกว่าการพาไปทานอาหารอร่อยก็เหมือนเป็นการบอกรักอย่างหนึ่งไง
เต็มความอร่อยแล้วก็เติมเต็มความสุขไปด้วย
กระบี่ที่ผมเคยไปเที่ยวผมยังติดใจอยากจะไปอีกเลย

ถ้าใครมีความคิดอยากจะไปที่กระบี